แล้วก็ไปเจอกับรถจักรยานยนต์รับจ้างเจ้าถิ่นถึงขั้นโอ้โห
เอาไม้หน้าสามตีกันเลยนะคะ
ไงเอาไงนี่แว่งทีนึง แล้วตบนิ่งเลย
โอ้อย่าขำขำขำ เอาคนทำกูอะเฝ้าเนี่ย ซื้อเหรอที่เนี้ย ไม่ได้ซื้อให้เกียรติ วัววุ่นวาย ให้เกียรติกันบ้าง
หากินอะ อยากหลับแล้วตื่นได้โอ้โหขนาด
ใส่กันยับแบบนี้เลยค่ะ สาเหตุมันเป็นแบบนี้นะคะผู้ชายที่ใส่เสื้อสีดำอะค่ะ ครับ
เขาขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งผู้โดยสารในถิ่นวินรถจักรยานยนต์ถิ่นอื่นไม่ใช่ถิ่นตัวเอง
ลุงที่ใส่เสื้อวินเบอร์สองในคลิปก็มาถาม มันเลยทะเลาะกัน ผลักอกกัน
นำไปสู่การชกต่อยกัน
นี่เนี่ยก็ผลักกันไปอย่างนี้ค่ะ นี่นี่ วันอาทิตย์สิบแปดกันยายนนะคะ
คือนึกว่าจะจบแค่เมื่อวันอาทิตย์มันไม่จบ ครับ
วันถัดมาสิบเก้ากันยายนสิบเอ็ดโมงชายเสื้อดำไปพาเพื่อนมา อาวุธมาด้วย
บุกมาวินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่ทะเลาะกันไปเมื่อวานเมื่อวาน
อ่า โอ้โห แล้วมาตีกันยับอีกรอบนึง แต่ครั้งนี้มันถึงขั้นเลือดตกยางออกอะค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ สองวันติดเลยนะวันอาทิตย์ที่สิบแปดกันยายนต่อเนื่องมาวันที่สิบเก้ากันยายน
ครับ เราเลยส่งคุณเนติชาวนักข่าวของเรา ลงพื้นที่ไป ก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
วินาทีที่กลุ่มชายเสื้อสีดำกับพวกขี่รถจักรยานยนต์เข้ามา เท่าที่เห็นนะคะก็จะมีไม้ มีสปาต้า
ครับ มุ่งหน้าไปที่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างเจ้าถิ่นเหมือนกับไปเอาคืนกัน ดูสิ
เนี่ยไปเอาคืน จุดเกิดเหตุอยู่ในซอยรัชดาสิบแปดค่ะ
คอนโดมิเนียมเยอะเลยนะคะทีมข่าวของเราได้คุยกับนายดิเรกอายุสี่สิบ
วินรถจักรยานยนต์รับจ้างหมายเลขหนึ่งอยู่ในคลิปเป็นคนที่เข้ามาทีหลัง
ส่วนอีกคนคือนายศักดิ์สิทธิ์อายุห้าสิบเจ็ดวินรถจักรยานยนต์รับจ้างหมายเลขสอง
คือคนที่ไปคุยกับวินรถจักรยานยนต์เสื้อดำอะค่ะที่ไปผลักอกอะไรกันตั้งแต่ต้นต้นเรื่องเลยนะคะ
ก็คือตัวนายศักดิ์สิทธิ์เองอะวินเบอร์สองเขาก็เจ็บที่ศีรษะ ที่แขนที่ขา
แล้วก็บอกว่าเนี่ยโดนสปาต้าฟันนะคะ สะโพกขวามีรอยฟกช้ำถูกฟาดด้วยไม้ อู้สปาร์ต้าเลยเหรอ
นายศักดิ์สิทธิ์เรียกตัวเองว่าลุงแล้วว่าตัวเองอายุห้าสิบเจ็ดบอกเนี่ยดูลุงเจ็บสิ
ระหว่างที่สัมภาษณ์อยู่ค่ะคุณลุงศักดิ์สิทธิ์วินเบอร์สองไปหยิบมีดมาให้นักข่าวดูเป็นตัวอย่าง
เนี่ยเนี่ย แบบนี้เลย เนี่ยเขาเอามีดแบบเนี้ยมาฟันลุง แต่อันนี้ไม่รู้มีดใครมีดลุงเหรอ อุ้ยอย่างนี้เลย ที่เขาฟันลุงเนี่ยเหรอ แล้วลุง
ลุงเอามาจากไหน อยู่ที่วินลุงเลยนะ ลุงบอกเนี่ยลุงมีตัวอย่าง โอ้โหเห็นแล้วเสียว
ว่าทำไมมารับลูกค้าในพื้นที่เขา มันพื้นที่แบบคนละพื้นที่กัน ขอความร่วมมือได้ไหมอย่าทำแบบนี้อีกต่างคนก็ต่างอยู่ในถิ่นของตัวเองดีไหมแต่ทางฝ่ายนั้นด่ากลับมาลุงแกอ้างแบบนี้นะ โดนด่าบุพการีก็เลยด่ากลับว่าเป็น ครับ อืมครับ
มันก็เลยผลักกันไปผลักกันมาต่อยกันแล้วก็เนี่ยค่ะสุดท้ายแยกย้ายกันไปก่อนนะคะ
แต่กลายเป็นว่าอีกฝั่งหนึ่งเขายกพวกมา คือทีนี้ค่ะก็ได้ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วที่สนสุทธิสารนะคะ
คืออีกวันหนึ่งที่เขายกพวกกันมาเขามากันหลายคนอะสิบสองคนอาวุธครบมือมารุมทำร้ายร่างกายทั้ง
ก็เลยเจ็บขนาดนี้ มารับคน แล้วเราทางเราก็เลยบอกว่ามันใกล้กันก็ขอให้เขาแบบว่ายกเลิกแล้วก็ไปรับให้มันพ้นไกลกันไปหน่อยอ่าก็ไปคุยดีๆก็เขาก็ใช้คำหยาบคายตามคลิปอะ
นะก็ด่ากันไปด่ากันมาซึ่งทีนี้ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเถียงกันข้างใน
แล้วก็น้องที่ว่าเขาขายข้าวลูกบ้านเขาบอกพี่เข้าไปดูหน่อยลูกน้องพี่กับเขาอะไรเนี่ยเขาจะตีกันแล้วผมก็เข้าไป
ก็เข้าไปตามคลิปผมก็บอกให้ใจเย็นแล้วผมก็เดินไปบังเขาให้ออกไปนะครับผมก็บอกเขาว่าให้กลับไปยกเลิกเขาก็เดินไปจะไปขึ้นรถแล้วอยู่ยังไงเขาไม่รู้เขาด่าแม่
คือนักข่าวก็เลยถามนะคะว่า คือจริงๆแล้วผู้โดยสารเนี่ยจะเลือกใช้วินรถจักรยานยนต์รับจ้างตรงไหนหรือว่าจะใช้รถจักรยานยนต์รับจ้างรูปแบบอื่นๆหรือยังไงก็ตามแต่เนี่ย มันก็เป็นสิทธิ์ของผู้โดยสารไม่ใช่หรอเ ป็นสิทธิ์ของผู้ใช้บริการไม่ใช่หรอ ทำไมพอเห็นรถจักรยานยนต์รับจ้างที่ไอืมครับ ม่ได้เป็นวินเป็นต่างถิ่นเข้า มาในพื้นที่ต้องไปคุยต้องไปด่ากันหรอหรือยังไงไม่งั้น มันก็จะ บานปลายทะเลาะกันแบบนี้ทุกๆครั้งเลยหรือเปล่า อา และ ลา ครับ
ลุงแกตอบว่ายังไงเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ รับส่งผู้โดยสารจะต้องอยู่ในเส้นทางที่กำหนด ต้องอยู่ในท้อง

อัดอั้นก็คือทางฝั่งนั้นเขาเหมือนเป็นรถจักรยานยนต์รับจ้างน่าจะเรียกผ่านแอปแอปพลิเคชันอะไรแบบเนี้ย
คือแกก็ฝากไปถึงกรมการขนส่งทางบกว่าเนี่ยวินจักรยานยนต์ที่ลงทะเบียนเนี่ยต้องวิ่งกันตามเขตพื้นที่
เขาก็จะมีพื้นที่ของเขา แต่ทำไมแอป เหล่านี้ ถึงวิ่งได้ทั่วไปหมดเลย
นี่แกก็เลยฝากส่งทางบก มันไม่แฟร์หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะ อืมค่ะ
คือตอนนี้ตำรวจก็บอกว่าคู่กรณีเขาก็รับสารภาพแล้วนะคะทางฝั่งคนเจ็บก็เอาใบรับรองแพทย์ไปให้ทางตำรวจดู
ก็อาจจะมีการดำเนินคดีกันเห็นเขาบอกว่าจะไม่ไกล่เกลี่ยอะไรกันด้วยนะสองฝ่ายเนี้ย
เขาจะเอาเรื่องกันให้ถึงที่สุด อ่า คือ ก็ต้องให้ทางเจ้าหน้าที่เขาเขาไปดำเนินการใช่ไหม
แต่เราจะไปใช้สารเตี้ยตัดสินกันมันก็ไม่ได้ไง